คือถ้าเกิดว่าเรามองมุมเดียวเนี่ย

แล้วค่อยตัดสินใจนะคะว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าตำรวจสกลนครเขาออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว

เขาไม่ได้ขัดขืนอะไรอย่าทำเกินกว่าเหตุดิพี่ อย่าทำเกินกว่าเหตุดิเขาไม่ได้ อะ เขาไม่ได้ขัดขืนอะไรเลย เขายอมแล้ว อย่าทำเกินกว่าเหตุดิพี่ ทำอะไรแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรแล้ว

เขาฝืนตรงไหนฝืนตรงไหน

คุณไม่เกี่ยวคุณไม่เกี่ยวคุณไม่ยอมแล้ว

เห็นใช่ไหมคะผู้ชายเสื้อดำที่โดนกดตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงโดนทำแบบนี้นะคะ
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเป็นเพื่อนของผู้ชายเสื้อดำ
แล้วเป็นคนที่เอาคลิปนี้มาปล่อย
ลักษณะคือต้องการฟ้องกับสังคม
แล้วตั้งคำถามกับสังคมว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหมตำรวจทำเกินกว่าเหตุเปล่า
ถ้าเกิดว่าดูแต่คลิปนี้ก็อาจจะใช่
หลายคนบอกแบบนั้นนะคะแต่ว่าฟังความจากตำรวจหน่อยค่ะ

เมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่บริเวณถนนสี่แยกธาตุนาเวง
ตำบลนิตโยตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองสกลนครรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
ให้ดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
จับกลุ่มคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็เมาแล้วขับค่ะ
ซึ่งลักษณะแบบนี้เป็นการป้องกันและก็รักษาความปลอดภัย
ให้กับประชาชนในท้องที่ที่ใช้รถใช้ถนน
จนกระทั่งเวลาสักประมาณตีหนึ่งยี่สิบแปดนาที
ในขณะที่เจ้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นั้น
ผู้ชายเสื้อดำที่ชื่อว่ากิตติพันธ์พิมพ์จักร
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาจอดก่อนที่จะเข้าจุดตรวจ
ตำรวจเห็นท่าทางมีพิรุษต้องสงสัยลักษณะคือเหมือนคนเมาสุราค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเชิญตัวมาเพื่อดำเนินการเป่า
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์พอเป่าเสร็จปุ๊บ
คุณเดาซิเกินเปล่า

มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมาย

แต่ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อดำนายกิติพันธ์เนี่ย
มีพฤติการที่จะหลบหนีแล้วก็ขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยพยายามที่จะ

ผู้กำกับสพเมืองสกลนครบอกว่า
วิธีการของตำรวจเป็นการป้องกันทางหนึ่ง
และอีกทางหนึ่งก็เป็นยุทธวิธีของตำรวจ
เพื่อหยุดยั้งป้องกันไม่ให้นายกิติพันธ์หลบหนีในการจับกลุ่ม
คลิปวีดีโอที่เราได้เห็นและปรากฏออกสื่อออนไลน์ไปนั้น
เป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ดำเนินการป้องกันและใช้ยุทธวิธีของตำรวจ
เพื่อหยุดยั้งไม่ให้นายกิติพันธ์หลบหนี
ซึ่งคดีนี้หากนายกิติพันธ์ไม่มีพฤติกรรมขัดขืน
พยายามจะหลบหนีตั้งแต่ต้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจคงไม่ใช้วิธีการนี้อย่างในคลิปนี้นะคะ

ตำรวจก็จับกลุ่มตัวนายกิติพันธ์
แล้วก็มีการทำบันทึกการจับกลุ่มแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ก็คือขับรถขณะเมาสุรานะคะ

จริงแล้วก็ต้องฟังความสองฝ่ายเนอะ

เราไม่เห็นว่าก่อนหน้านั้นเขาขัดขืนมาก่อนหรือเปล่า
พฤติกรรมเป็นยังไงแต่พอเห็นปุ๊บตำรวจกดไปแล้ว อ่าคนจะดูก็อ๋อนี่ทำเกินกว่าเหตุนี่นะ อะไรแบบ นี้ อืม เพราะฉะนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าริอาจจะโพสต์คลิปถ่ายคลิปนะคะท่านต้อง ดูก่อนว่าท่านเนี่ย อืม อืม
ทำถูกหรือทำผิดไม่งั้นเนื้อกระแสตีกลับดาบนั้นคือ